ร้านอาหารบ้านไล่ป่าเทพเลย

ว่าแล้วก็ไปกันเลยไหมบอกเลยว่าอาหารในระดับห้าดาว

คุณผู้ชมจะพาไปชิมอาหารไม่ใช่อะไร

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยประเทศเขาเปิดร้านอาหารที่อำเภอบ้านโป่ง

ก็คือว่าฝนตกคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
ดีบรรยากาศมันได้เลยและต้องบอกเลยนะคะ
ว่าเมนูเด็ดเมนูแนะนำนะคะของร้านนี้ก็คืออะไร
รู้ไหมคะนี่เลยหมูกรอบย่างเตาถ่าน
แบบนี้เรียกพลอยดูสิตลอดเลยอะ ดูสิดูสิ
น่ากินมากเลยคุณผู้ชมค่ะดูชั้นมันบางแล้วนะ
คุณผู้ชมสุดยอดไปเลยเห็นแล้วมันหิวมากเลย
นูต่อไปดีกว่าป่อเปี๊ยะก็มาส้มตำปลาร้ากุ้งสดก็มี

ส้มตำ เป็นแบบแซ่บ น้ำลายแตก

สุดยอดเลยแล้วก็สามารถไปได้คุณผู้ชมค่ะ

ขนมเปี๊ยะนี่ไงเออต้องมีเด้อ นิดนึง

เปิดร้านอาหารเนี่ยต้องได้แม่ครัวมือหนึ่งเลยหรือเปล่า

เขาเป็นคนลงมือคัดสรรมาเอง
รับรองวัตถุดิบเนี่ยสดใหม่

แต่ว่าความสดคือแบบว่าสดจริงไม่มีค้างคืน
ใช่แล้วซึ่งต้องบอกว่าใครที่เดินทางไปลองลิ้มชิมรสเนี่ย

ทั้งคู่เนี่ยบอกด้วยว่าจริงร้านอาหารเนี่ยนะ
เกิดจากเมื่อสามปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
เทพเนี่ยก็อยากออกมาอยู่นอกเมือง

กะว่าจะใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสักหน่อย
แล้วก็เอาเวลามาขายขนมเปี๊ยะนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทีนี้พอลูกค้าตามมาซื้อเยอะ
มันก็เลยแบบหาอย่างอื่นมาขายด้วยดีกว่า
แล้วก็มีเพื่อนซีเป็นเชฟโรงแรมสองดาว
เลยชวนกันมาเปิดเป็นส่วนร้านอาหารนี่แหละค่ะ

ส่วนป่อเปี๊ยะค่ะก็ยังทำอยู่นะคะ

ขนมเปี๊ยะเรามีกี่ไส้ ห้าไส้แต่ก่อนมีสิบไส้นะทำ มีห้าไส้ มีจะทำก็ได้แต่นี่

ชาติที่แบบว่าคนมีฝีมือเขาทำ

ร้านอาหารดีๆเนี่ยตรงวัตถุดิบต้องแบบที่หนึ่ง ควบคุมโดย เมียประเทศ แน่นนะ โดย อ่า